ไปเที่ยวเชียงใหม่กันหน่อยฮะตามที่พี่เบิร์ตได้โปรยเอาไว้นะ
โอ้สี สดจริงอะเยอะแยะมากมายโอ้สีสดมากพอออกข่าวไปคนไปเยอะ
ครับทีนี้มันเกิดพฤติกรรมไม่พึงประสงค์เกิดขึ้น
อยากได้ภาพสวยๆเหยียบเลย ย่ำเข้าไปเลยฉันอยากอยู่ตรงกลางดงดอกไม้ อ่าฮะ
อืมเจ้าของทำยังไง เดี๋ยวใครทำแบบนี้เขาจับปรับ รายละห้าร้อยบาท อืม
ตอนนี้ก็โด่งดังไปแล้วนะเปิดไว้บนเนื้อที่กว่าสิบสองไร่ให้กับนักท่องเที่ยวเข้าไปถ่ายภาพชื่นชมความสวยงามของดอกไม้นะ
มีดอกสร้อยไก่ญี่ปุ่นดอกมากาเร็ดดอกคัสเตอร์ต่างหลากหลายสีสันตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาแล้ว
ปรากฏว่านักท่องเที่ยวไปครับเดินทางไปเยอะแต่มีบางคนเนี่ยนะคุณผู้ชมไปเหยียบย่ำในแปลงดอกไม้
ทำให้มันหักมันเสียหายมันก็ไม่สวยไม่สามารถตัดดอกออกไปจำหน่ายได้
คนที่เข้าไปทีหลังก็ได้ภาพไม่สวยเนี่ยนี่มีคนถ่ายเอาไว้เหยียบตรงกลางแปลงแบบนี้เลย น่าก
ขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวช่วยกันสอดส่องดูแลหากพบมีนักท่องเที่ยวรายใดมีพฤติกรรมไปเหยียบแปลงดอกไม้จนเสียหาย
แล้วถ่ายภาพไปแจ้งทางฟาร์มได้คนที่แจ้งจะได้รางวัลสี่ร้อยบาท
ส่วนนักท่องเที่ยวที่มีพฤติกรรมแบบนั้นจะต้องถูกปรับห้าร้อยบาทนะฮะ
ขอความร่วมมือเลยแต่ยังปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวบางคนแอบไปเหยียบกลางแปลงเลยนะฮะ
ซึ่งทางสวนเองมันก็กว้างไงคนก็ดูแลไม่ทั่วถึงนะเพื่อไม่ให้เกิดกระแสดราม่าขึ้นมา
และเพื่อให้ดอกไม้ยังคงบานสะพั่งสวยงามรอนักท่องเที่ยวช่วงหน้าหนาวนี้ต่อไปนะฮะ
แล้วให้คนที่ไปได้ถ่ายรูปสวยๆนะฮะทั้งนี้เนี่ย ส่วนต่างเงินค่าปรับอีกหนึ่งร้อยบาทเอาไปทำอะไร
เขาบอกว่าเขาเนี่ยนะจะเอาไปซื้อเมล็ดพันธอกไม้มาปลูกแทนที่มันตายไปนะ
เพราะว่าคุณสมมุติคุณเหยียบใช่ไหมเขาปรับคุณห้าร้อยเขาจ่ายคนที่แจ้งสี่ร้อยเขาเก็บไว้เองหนึ่งร้อยบาท
ตอนนี้สามารถรับนักท่องเที่ยวได้วันหนึ่งเนี่ยสี่ร้อยคนตอนนี้ถูกจองเต็มไปจนถึงวันที่สามมกราคมปีหน้า
โอ้โหใครจะไปต้องหลังมกราคมปีหน้าแล้วนะครับนะเพื่อเป็นการกระจายรายได้การท่องเที่ยวให้สามารถไปชมกันได้
แล้วก็ให้เกษตรกรรายอื่นๆเขาได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวกันด้วยนะซึ่งตอนนี้มีสวนดอกไม้หลายสวนกำลังออกดอกผลิบานให้ไปก็ไปได้ไม่ใช่แค่ไปที่ฟาร์มนี้สวนนี้สวนเดียวเท่านั้น